ผมพาไปดูพลายโดโดกันบ้าง นะ
ชื่อคล้ายกันแต่นี่ตัวใหญ่กว่าเยอะมากนะ
เป็นช้างแสนรู้วัย สิบเจ็ด ปีในสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
แต่ว่าเสียใจด้วยเพราะว่าล้มแล้ว
เขาล้มนะฮะเมื่อช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
แต่ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ยังไม่เปิดเผยสาเหตุการล้มของช้างตัวนี้
ล้มแล้วเมื่อประมาณวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา

สาเหตุการล้มยังไม่ได้รับการเปิดเผยจากทางสวนสัตว์

นายวิรพลบุญชูดวงผู้มนวยการฝ่ายบริหารกิจการสัตว์

แต่ว่าทางผอก็ยังปฏิเสธการให้ข่าวอยู่
แล้วก็ขอให้ติดต่อทางด้านของผู้มนวยการสำนักงาน

เพื่อสอบถามข้อที่จริงกรณีการล้มของพลายโดโดครั้งนี้
ซึ่งจะเป็นคนเดียวที่สามารถให้ข้อมูลได้
บอกพอคนนี้จะให้ข้อมูลได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปประสาน

คือก็อยากจะรู้ไงว่าพายโดโดล้มจากอะไรนะครับ

ไม่ลดละความพยายามในการที่อยากรู้สาเหตุนะ

นางเนธนภาสุธิธรรมดำรง
ปฏิบัติหน้าที่ผู้มนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร
เครือสำนักงานพิงคณครองค์กรมหาชน
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ
แต่ก็เป็นข่าวเศร้านะถ้าเขาล้มจริงนะ